ถ้าใครได้เห็นหัวข้อข่าวได้ยินข่าวก็คงจะหูผึ่ง
เพราะเป็นเรื่องของกัญชานะครับ
เตรียมนำพื้นที่ทหาร ห้าพัน
ปลูกกัญชาเพื่อทำเป็นยารักษาโรค
ซึ่งกัญชามันเป็นสารเสพติดต้องห้ามชนิดหนึ่ง
แต่เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยออกมานะครับ
เดี๋ยวเราจะมีจากทั้งฝั่งของผู้ที่เปิดเผย
แล้วก็จากทางออยที่เขาก็ดูแลเรื่องนี้อยู่ด้วยนะครับ

เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากคุณประพัฒน์ปัญญาชาติรัก
ซึ่งเป็นประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ
คุณประพัทธ์บอกว่าวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
สภาเกษตรกรแห่งชาติได้มอบให้สภาเกษตรกรจังหวัดสกลนคร
ลงพื้นที่ไปพูดคุยและคัดเลือกเกษตรกรที่มีคุณภาพ
มาเข้าร่วมทำโครงการปลูกกัญชาในพื้นที่นำร่อง ห้าพัน ไร่
ที่จังหวัดสกลนครในเขตพื้นที่ทหาร
โดยคุณประพัทธ์บอกว่า
ได้พูดคุยกับทางเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ
ป้องกันและปราบรามยาเสพติดหรือปปศ.
และผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
พบว่ากระทรวงสาธารณสุขนั้น
เป็นกฎกระทรวงเรื่องการขออนุญาตและการอนุญาตผลิตจำหน่ายนำเข้าส่งออกหรือมีไว้ในครอบครอง
ซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทสี่หรือประเภทห้า
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาไว้เมื่อ หก มกราคม สองพัน
เนื้อหาใจความก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
สามารถอนุญาตให้มีการเพาะปลูกพืชกัญชา
เพื่อสกัดเป็นยารักษาโรคได้ในพื้นที่ที่รัฐมนตรีกำหนด
เพราะฉะนั้นสภาเกษตรกรแห่งชาติเขาบอกว่าเขาหารือกับปปศแล้ว
ค่ะก็เลยมีความเห็นร่วมกันว่าพื้นที่แรกที่จะเป็นพื้นที่นำร่อง
ก็คือจังหวัดสกลนคร ทีนี้เนี่ยนายบุญฮงยอดหอประธานสภาเกษตรกร ใช่
จังหวัดสกลนครเขาก็ออกมาให้ข้อมูลนะคะ ครับ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยอยากจะให้ทุกคนฟังเรื่องนี้อย่างเข้าใจนะ
มันไม่ใช่เรื่องตลกที่คิดว่ารัฐจะให้ปลูกเพื่อมาเสพติด

แล้วก็อยากจะให้คนสกลนครเปิดใจให้กว้างด้วยว่า
รัฐจะเข้ามาควบคุมอย่างรัฐกลุ่มทุกขั้นตอน
และจะใช้สำหรับวงการแพทย์เท่านั้น
ไม่ควรเอามาล้อเล่นขำขันว่าสกลนครจะเป็นเมืองแห่งกัญชามามอมเมาประชาชน
เป็นศูนย์วิจัยพัฒนาเป็นสถานที่สอนเกี่ยวกับการสกัดยา
นักศึกษาแพทย์และวงการแพทย์ได้พัฒนามากยิ่งขึ้น
และมีสถานที่รักษาเป็นโรงพยาบาลขนาด แปดสิบ เตียงด้วย
ตอนนี้ก็ต้องช่วยกันตักตวงทรัพยากรที่มีอยู่ในมือ
อย่าให้ต่างชาติกลุ่มความรู้ความสามารถของคนไทยเรา
สำหรับสายพันธุ์ที่ปลูกเนี่ยก็ไม่ใช่สายพันธุ์ทั่วไปนะคะ
เป็นสายพันธุ์เฉพาะที่นำมาปลูก
เพื่อให้ได้ตัวยารักษาที่ดีที่สุดเท่านั้น
เรามีเสียงของนายบุญฮงค่ะ
ผมก็ศึกษามานานแล้ว ศึกษาไปหลายด้านแล้ว ผมผมเห็นด้วยนะครับ
ว่าควรจะให้ ให้เป็นยารักษาโรคให้เป็นเมืองสมุนไพรของสกลนคร
ผมปรึกษาหลายด้านแล้วกับคุณหมอแล้วก็ไอ้ต่างประเทศเขาก็ทำมาก่อนเราแล้ว
เราก็น่าจะตักตวงเอาประโยชน์ตรงนี้ให้เกิดเปิดเกิดผลประโยชน์
ให้กับพี่น้องของคนไทยเราในพื้นที่สกลนครครับ
ผมอยากฝากให้พี่น้องสกลนครเรานี่ ไอ้ไตร่ตรองซะก่อน
ก่อนที่จะตำหนิตรงไหนยังไงว่ามันควรจะเป็นยังไง
ให้พี่น้องพิจารณาด้วยเหตุด้วยผล แต่ทางคณะแพทย์เขาศึกษามาแล้ว
ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อ พี่น้องประชาชนเราและ
พี่น้องประชาชนคนจนๆเลยถ้าเป็นมะเร็ง
ก็สามารถได้รักษาแบบไม่ ไม่ได้ใช้งบประมาณมากมาย
เพราะว่าเรามีวัตถุดิบในพื้นที่เราอยู่แล้ว
จริงเรื่องนี้ก็ถกเถียงกันอยู่พอสมควรนะใช่ค่ะแต่ว่าพอมีข้อมูลแบบนี้
วันที่สิบกุมภาพันธ์นี้เขาจะไปดูพื้นที่แล้ว
คัดเลือกเกษตรกรเข้าร่วมโครงการแล้ว
ท่านที่อยู่สกลนครหรือว่าท่านที่ติดตามข่าวสารข้อมูลเรื่องนี้

แต่แผนงานดำเนินโครงการนี้เนี่ยมันมีหลักปฏิบัตินะครับ
จะต้องคัดเลือกเกษตรกรที่มีจริยธรรมสูง
เพราะเป็นพืชควบคุมและมูลค่าสูงเกษตรกร

แล้วก็จะใช้พื้นที่เพาะปลูกในพื้นที่ของทหารเท่านั้น

ขณะที่นายแพทย์สมบูรณ์จิระวัฒนาสมกุล
รองประธานชมรมส่งเสริมคนดีเมืองสกล
ในฐานะผู้ทำหน้าที่ภาคประชาสังคมนะครับ

เนื่องจากมีข้อพิสูจน์เชิงประจักษ์ในด้านการแพทย์
กัญชาสามารถนำมาใช้รักษาโรคได้
แต่ต้องอยู่บนหลักการเนื่องจากกัญชาถือเป็นสารเสพติด
ดังนั้นมาตรการควบคุมต้องชัดเจน
และเห็นว่าพื้นที่ปลูกไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นที่ทหาร
หากจะใช้พื้นที่ของเกษตรกรเป็นแปลงปลูก
ก็ทำได้แต่ต้องไม่ทำลายระบบนิเวศเดิม

อันที่หนึ่งเลยคือเรารู้แล้วว่ากัญชาเป็นสารเสพติดได้

ฉะนั้นมาตรการในการควบคุมให้ผลผลิตออกมาเนี่ย ไปสู่เข้ารูปของการแปรรูปเป็นยาจริง แล้วก็การแปรรูปแล้วต้องมีตลาดที่ชัดเจนว่าเราจะขายไปที่ไหน
ออกเพื่อจะใช้ในโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นมันต้องชัดเจนในเรื่องของปริมาณด้วย
อันนี้ที่หนึ่งอันที่สองผมเองก็ยังไม่ไม่ชัดเจนนะครับว่าพื้นที่ปลูกคือตรงไหน
ถ้าไปเล็งพื้นที่ปลูกที่เป็นป่าอันนี้ไม่เห็นด้วย
แต่เป็นพื้นที่ปลูกที่เหมาะสมที่ไม่ได้ไปทำลายป่าไม้เดิมอันนี้

ต้องมีความชัดเจนในเชิงของปริมาณและพื้นที่ปลูก
แล้วก็ประโยชน์ของคนในพื้นที่ที่จะได้รับ
เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่จะใช้พื้นที่ของประชาชนในการปลูก
แต่จะต้องมีความชัดเจนว่าต้องไม่ไปทำลายระบบนิเวศเดิม
แล้วก็ต้องมีการควบคุมพื้นที่ว่า ผลผลิตที่ออกมาจะต้องไปเข้าสู่รูปการแปรรูปเป็นยาจริง
เดี๋ยวก็ต้องรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ
กุมภาพันธ์สภาเกษตรกรก็จะร่วมกับองค์การเภสัชกรรม ปปสอย จะมีเวทีวิชาการเรื่องกัญชาเป็นยารักษาโรคอืมครับ
ครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทาง รองเลขาธิการอย.นะฮะนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์เนี่ย
ท่านบอกว่า กฎหมายที่คุณประพัฒน์ปัญญาชาติรักษ์ได้อ้างอิงมาเนี่ยนะ
เรื่องของรัฐมนตรีสาธารณสุขสามารถอนุญาตให้ปลูกกัญชาอะไรได้เนี่ย
ความจริงแล้วมันออกมาเป็นกฎกระทรวงสาธารณสุขที่ออกมาภายใต้พรบยาเสพติดให้โทษพศสองห้า
ว่าด้วยการปลูก แฮม หรือว่ากัญชาแต่ว่าเป็นพืชชนิดย่อยของกัญชา
ที่เรียกว่ากัญชงตอนนี้ไทยยังไม่ได้มีการอนุญาตให้ใครเลยนะฮะ
แม้แต่ที่สกลนครนะครับมีที่เดียวก็คือการอนุญาตให้ครอบครองกัญชาได้
เพื่อใช้ในโครงการศึกษาวิจัยพัฒนาสารสกัดจากกัญชา
เพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ โดยมหาวิทยาลัยรังสิตได้ขออนุญาตไว้
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าที่สกลนครที่เขาจะไปลงพื้นที่สิบกุมภาพันธ์กัน
จะไปคัดเลือกเกษตรกรเข้าร่วมโครงการเนี่ย
อันนี้ทางออยเขากับกระทรวงสาธารณสุขเขาอนุญาตหรือยัง
เพราะเขาก็ยืนยันว่าสำหรับสายพันธุ์กัญชาที่จะปลูก

ที่ให้ได้ตัวยารักษาโรคเขาบอกแบบนี้
ก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเราแจ้งให้ทราบกันแล้วกัน นะคะ